พาไปที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กับการค้นหาป้าพรหรือว่ายายพรนะ
ชาวบ้านที่ไปเก็บเห็ดแล้วก็หายไปร่วมห้าวัน
คุณผู้ชมหลายคนก็เอาใจช่วย

หลังจากเมื่อวานมีการนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเปิดป่า
ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาไม่น่าเชื่อครับ
เมื่อเช้ามีคนไปเจอคุณป้าพรแล้ว
เราอยู่ยังไงในป่าคนเดียวห้าวันห้าคืน

แต่ว่าอยู่ในป่านานเนอะก็เหนื่อยบ้างเป็นธรรมดา
ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นการนิมนต์พระมาทำพิธี
เปิดป่าเจ้าป่าเจ้าเขาต่างนานา
นะฮะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ยหาหลายวันแล้วก็ไม่เจอ
ก็เลยต้องมาทำพิธีแบบนี้แหละฮะ
สุดท้ายเนี่ยเจอจริงคุณผู้ชม
อธิบายแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าทีมค้นหาเขาไปเจอ
ภาพนี้คือนางอำพรตาคำอายุหกสิบเก้าปี
หรือว่าคุณป้าพรคุณยายพรนี่แหละครับ
เป็นชาวบ้านที่อำเภอพร้าวไปเก็บเห็ดแล้วก็หายตัวไป
แล้วครับชาวบ้านก็ไปเจอมาช่วงเช้าสักประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงนี่แหละนะ
ออกมาแล้วก็พาไปกราบพระนะฮะไหว้ขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็กลับไปที่บ้าน
แล้วก็มีการประถมพยาบาลตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นมีอาการอิดโรย
เพราะว่าอยู่ในป่าคนเดียวนานแต่ว่าร่างกายโดยรวมสภาพร่างกายก็ปกติดีนะครับ
คุณยายเล่าให้ฟังนะฮะคือช่วงที่หลงป่าห้าวันเนี่ยเข้าไปในป่าตอนเจ็ดโมงเช้าของวันที่เจ็ดมิถุนายนนะฮะ
ก็เดินไปเรื่อยครับตามลำห้วยเลาะห้วยไปเหนื่อยก็นั่งพักตามโคนต้นไม้
ถามว่าอยู่ยังไงกินยังไงก็บอกว่าเก็บผลไม้ป่าของป่ากินไปเรื่อยไป
เอาไปฟังเสียงคุณป้าพรครับ
คือเหมือนไม่เหมือนคนที่หลงป่าอิดโรยอะไรเลยนะคะ
สิฮะนี่ภาพนี้คือนำคุณป้าไปตรวจร่างกายคุณป้าหรือว่าคุณยาย
ก็ยกมือขอบคุณทุกคนนะที่ออกตามหาตัวยายจนเจอนะ
นะฮะเจ้าที่ก็ชื่นชม
คุณป้าพรด้วยโอ้ยคุณป้าแข็งแรงจังเลย
ดูสิฮะก็ไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรนะครับ
ทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลันนาครับ

ก็แปลกใจเหมือนเราแปลกใจนี่แหละคุณผู้ชม
เพราะว่าจุดที่ไปพบตัวคุณยายพรเนี่ยนะ
มันคือป่าห้วยตองหนาม
นะฮะมันอยู่ในเส้นทางค้นหาอยู่แล้ว

คือเจ้าหน้าที่ไปหาจุดนี้มาแล้วไม่เห็นไปแล้ว

ก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
มันคงเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา
คุ้มครองอยู่ก็เลยแบบบังตาไม่ให้คนเจออะไรแบบนี้

นะฮะไปฟังเสียงท่านท่านหัวหน้าอุทยานครับ
แต่เมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกับยายพร
พรก็บอกว่าก็ไม่เจอนะไม่เห็นเจ้าหน้าที่

แต่ถามยายพรว่าแต่เห็นร่องรอยเจ้าหน้าที่เต็มเลย
อันนี้คือสิ่งที่ที่แกให้ให้ข้อมูลมา

ส่วนตัวแล้วรู้สึกแปลกใจไหมครับว่า
ก็สำหรับตัวผมแล้วก็แปลกใจนะครับว่า
เราเราก็ไปในเส้นทางที่ที่ยายพรออกมาแล้วนะครับ พื้นที่เดียวกัน

แต่ก็เชื่อนะครับผมก็มีความเชื่อว่าพื้นที่อำเภอพร้าวเนี่ยโดยเฉพาะป่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่เชื่อ
ว่าพื้นที่เยฟพรอพร้าวเนี่ยเดี๋ยวเฮียวว่าป่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ